ดูการไล่ล่าทหารเกณฑ์คนหนึ่งนะฮะ

ขับรถเก๋งฝ่าการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
ไปชนรถของชาวบ้านโอ้โหวุ่นวายต้องไล่จับกลุ่มกัน

โฮเทลตำบลบางครุอำเภอพระประแดง

ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ติดตามไปนี่ครับ
แล้วก็ต่อมาในคลิปจะเห็นว่า
มีผู้ชายคนหนึ่งพร้อมกับอาวุธปืน

ไล่หลังมาก็มีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งมาด้วย

ภาพนี้วิ่งไปทั้งคู่นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณเก้าโมงของเมื่อวาน

เก๋งไล่ไปชนรถชาวบ้านเสียหายกันไป

รถคันที่ก่อเหตุขับหลบหนีเข้าไปในซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบ

ชนรถของชาวบ้านเสียหายอีกหลายคัน

หมายเลขสองหนึ่งเจ็ดนะครับ

ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่นะครับ

เครื่องทำความเย็นในสภาพที่ด้านหน้าก็พัง

นะครับจากการสอบถาม

คู่หนึ่งขับมาหลังเกิดเหตุ
คือยิงเหมือนแบบเปิดทางหนีอะครับ
แล้วก็วิ่งหลบหนีโดยปืนเนี่ยนะฮะ

ก่อนจะวิ่งหลบหนีไปอีกคือระหว่างหนีคุณผู้ชมคิดสภาพ

ไปยังตลาดน้ำครองขุดเจ้าเมือง
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกันกับโรงแรมนี้
ริมคลองมุ่งหน้าไปทางครองควายนะครับ

แล้วไหว้กันไปทั้งคู่เลยทั้งชายหญิง

เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนครปฐม
ในข้อหาชิงทรัพย์ก็คือพลทหารบันกรชัยวุฒิเพชรมงคลศุกร์อายุ ยี่สิบสอง ปี
แล้วก็เป็นทหารเกณฑ์สังกัดกองบินกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ก่อนนี้มาเขาใช้มีดไปฟันทหารยามแล้วก็ชิงปืนของทหารยามคนนั้นมา
แล้วก็ไปจี้เอารถเก๋งสีดำคันนี้มาจากชาวบ้านแล้วก็ไปรับแฟนสาวแล้วหนีมาที่สมุทรปราการนะครับ
ตำรวจต้องปูพรมเร่งล่าตัวกว่าสิบชั่วโมงในพื้นที่ที่เขาหนีเข้าไป
สามารถจับได้แล้วคุณผู้ชม อะนี่คือนาทีที่เข้าไปจับได้ครับ
อยู่ที่บ้านหลังนี้ฮะนะฮะคือเลยบ้านหลังนี้ไปมันจะเป็นร่องน้ำอยู่ในสวน
ซึ่งจุดที่พบนั้นอยู่ห่างจากโรงแรมที่เขาหนีไปเกือบสองกิโล
สภาพไปเจอก็ถอดเสื้อผ้าเนี่ยครับไม่ได้ใส่เสื้อนะฮะนะครับ
ก็จับกลุ่มได้ตามตัวก็มีรอยสักต่างนะครับ
ไม่ได้ตั้งใจพยายามจะฆ่าใครเพียงแต่ต้องการจะหลบหนีตำรวจเท่านั้น ส่วนเหตุจูงใจในการขโมยปืนเขาบอกว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวขอไม่พูดแล้วกัน แต่ยอมรับว่าเสพยาบ้ามาแล้วหลอนแล้วคุมตัวเองไม่ได้ ส่วนผู้หญิงที่มาด้วยเป็นแฟนนะฮะชื่อว่านาง อืม
สาวดาวซึ่งเป็นชาวไทยใหญ่เอาไปฟังเสียงของผู้ต้องหานะครับ
แต่เรื่องนี้ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเกิดครับคือแบบมันเป็นเรื่องบังเอิญ
ผมไปแบบชนแล้วผมมีอาวุธปืนอย่างเงี้ยผมก็เลยเขาเรียกลงมาคุย
ผมเลยเลือกที่จะไม่คุยแต่ขี้หนีครับ เขาก็ตามหาเรื่องผมจนแบบ
ผมก็เลยชนเรี่ยราด เนี่ยแหละครับ เราชนที่แรกครั้งแรกตรง
ชนไม่ไม่รู้ว่าชนแล้วแบบตูดรถบัสครับ รถรถคันที่เราขี่นี่เป็นรถเราหรือว่าเราไปเอารถใคร
ผมเอารถคนอื่นมาครับ เอารถมายังไงครับ ผมเอาปืนไปจี้ผมเอาไปขอเขาครับ
ไปจี้ขอเขาตอนนั้นเขาขับอยู่หรือว่าเขาจอด เขาอยู่บ้านครับ
เขาอยู่บ้านเราเข้าไปที่บ้านเขา เดินเข้าไปแล้วเอาปืนไปจี้เขา ผมเดินเข้าไปเลยครับ ครับ
แล้วบอกเขาว่าไง ขอรถ ขอรถ ครับ แล้วทำไมเราถึงเอาปืนออกมาจากในค่าย
ปืนปืนเนี่ยอยู่ในค่ายได้ยังอยู่ตรงไหนของค่าย ผมมีเหตุผลส่วนตัวของผม ผมบอกใครไม่ได้
อืมคือรถเนี่ยไปเอาของชาวบ้านมาส่วนปืนเหตุผลส่วนตัวบอกใครไม่ได้
แต่ทั้งหมดทั้งหมดที่ทำคือเสพยาบ้ามาแล้วก็ทำคือหลอนนะฮะ
เมืองต้นตำรวจสพพระประแดงก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่าขับรถชนแล้วหนีแล้วก็ชิงทรัพย์อาวุธปืนมานะครับ